รวมถึงระบบโครงสร้างทั้งหมดนะคะก่อนที่จะเริ่มโครงการกับนักเตะเยาวชนของไทยค่ะ
ได้พานักข่าวเมืองไทยเข้าเยี่ยมชมสโมสร ซึ่งมีผู้บริหารอย่างบิ๊กเสือสำริดธนกาญจนสุด
ซึ่งได้เยี่ยมชมทั้งห้องอาหาร ห้องฟิสเนส ห้องกายภาพ สนามซ้อม
รวมทั้งชมการซ้อมของทีมชุดใหญ่ที่มีคิวจะลงเตะกับโบตันในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้ด้วย
ท่ามกลางสายฝนและก็อากาศที่หนาวเย็นค่ะ